ในซีซั่นหน้าเรื่องราวของโคต้าอาเซียนเนี่ย
จากหนึ่งเป็นสามคนแต่ว่าล่าสุดเนี่ย

เรื่องนี้ครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็บอกว่าการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกหนึ่งในปีหน้า
จะมีการปรับกฎการลงทะเบียนนักเตะโคต้าอาเซียน
โดยจากเดิมนะครับจะสามารถลงทะเบียนเพิ่ม
จากปีที่ผ่านมา๑คนเป็น๓คน
แต่ว่าในปีสองพันสิบเก้าเนี่ยนะครับล่าสุดยืนยันแล้วว่า
แต่ละสโมสรสามารถลงทะเบียนนักเตะโคต้าอาเซียนได้แบบไม่จำกัด
เพื่อเป็นไปตามนโยบายของสมาคม
ที่ต้องการให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของฟุตบอลอาเซียน
รวมถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับตามมาครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของโอกาสที่นักเตะไทยนั้นจะได้ลงเล่นหรือไม่
ถ้าเกิดว่ามีนักเตะโคต้าอาเซียนมาเยอะเลยนะครับ
เรื่องนี้พลตรวจเอกสมยศก็บอกว่าไม่กังวลเพราะมองอีกมุมหนึ่งครับ
บอกว่าเป็นโอกาสที่นักเตะไทยนั้นจะได้พิสูจน์ฝีเท้า
เบียดแย่งโคต้ากับผู้เล่นอาเซียนครับ
ส่วนการลงสนามนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับ
คือแต่ละทีมสามารถส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามได้มากสุด เจ็ด คนนะครับ
โดยแบ่งเป็นนักเตะต่างชาติ สาม คน โควต้าเอเชีย หนึ่ง คน และก็บวกโควต้าอาเซียนอีก สาม คนครับ
โดยการลงทะเบียนนักเตะโคต้าอาเซียนแบบไม่จำกัดจำนวนจะเริ่มใช้นะครับ
เน้นย้ำอีกครั้งฤดูการ สองพันสิบเก้า หรือว่าฤดูกาลหน้าทันทีครับ
ก็มีการให้ข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าทางอเล็กซันเดรกามาพูดคุยกับตัวนักเตะว่ามีปัญหาอย่างไร
แต่ทางสมาคมไม่สามารถบังคับนักเตะได้หากตัวนักเตะนั้นไม่สามารถร่วมทีมได้จริง
อย่างไรก็ตามครับหากนักฟุตบอลนั้นไม่สามารถร่วมทีมได้บ่อยครั้ง
ก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของโค้ชที่มีต่อตัวนักเตะและก็จะเป็นผลเสียกับตัวนักเตะเอง
ส่วนในโทรเมนต์ต่อไปมั่นใจนะครับว่านักฟุตบอลทุกคนนั้นย่อมอยากรับใช้ทีมชาติ
และทางโค้ชก็จะพิจารณาผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดมาร่วมทีมและสมาคม
สำหรับการแข่งขันครับมี สิบหก สโมสรที่ส่งทีมอีสปอร์ตเข้าร่วมการแข่งขัน
ซึ่งนายเบจิบินก็บอกนะครับว่าเป็นโอกาสที่ให้นักกีฬาอีสปอร์ตทุกทีมนั้น
โดยการแข่งขันในแมชแรกนะครับจะแข่งขันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่เอสพนาดรัชดาชั้น สี่
แล้วก็จัดคัดเลือกแปดทีมเข้าสู่รอบต่อไปครับ